เรื่องของราคาพลังงานครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ฮะ นายกเศรษฐา ประกาศเลย
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรก
ค่าไฟค่าน้ำมันดีเซลลดแน่นอนครับ

คุณสุพัฒนภงพันธ์มีชาวรักษาการรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็ทีมเศรษฐกิจพรรค
รวมไทยสร้างชาติมาที่พรรคเพื่อไทยครับ
มาหารือกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี
นายเศรษฐาเปิดเผยว่าเป็นการพูดคุยเรื่องการส่งมอบงาน
ระหว่างรัฐบาลเก่ากับรัฐบาลใหม่
รวมถึงขั้นตอนการปรับลด
การปรับลดราคาค่าไฟฟ้าและค่าน้ำมันดีเซล
ซึ่งจะประกาศปรับลดทันที
หลังจากการ ประชุมคณะ รัฐมนตรีนัด แรกครับ ในช่วงสี่ห้าวันที่ผ่านมา ผมก็ลงพื้นที่ที่จังหวัดพังงาภูเก็ต ดีครับท่านท่านฝากฝากไว้หลายเรื่อง นะครับหนึ่งเรื่องก็คือเรื่อง ขั้นตอนในการลดราคาค่าไฟกับค่าน้ำมันดีเซลครับ มีประกาศหลังจากครม.ได้แน่นอนครับมีข่าวดีครับ ครมนัดแรกสามารถลดได้ทันทีแน่นอนเลยใช่ไหมคะ นี่ครับนี่ครับมีครับประกาศทันทีครับนะครับดูขั้นตอนนิดหนึ่งนะครับ สอดคล้องกับ
นายสุพัฒนพงศ์นะครับที่เปิดเผยบอกว่าวันนี้คุยกันเรื่องของการส่งมอบงานแล้วก็สานต่อ ซึ่งจากการพบกันระหว่างนะครับนาย
กับพลเอกประยุทธ์เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ โดยเฉพาะปัญหาที่ยังนะครับค้างคาอยู่เพื่อให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าไปได้ ส่วนเรื่องราคาพลังงานนะครับจะมีการ
พูดคุยหลังการจัดตั้งรัฐบาลซึ่ง เมื่อมีรัฐมนตรีว่า

มันเป็นเรื่องงานพูดคุยแลกเปลี่ยนมากกว่า

ทางพรรคเขาทางหัวหน้า
อะไรที่เป็นประโยชน์ก็จะจะจะ มาเล่าสู่กันฟังกัน
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนโยบายที่จะเสนออะไรกับนี้อะไร
มีการสอบถามเรื่องของพลังงานบ้างไหมคะ ก็มีฮะแต่ก็บอกว่าทางกระทรวงพลังงานก็ได้เตรียมไว้
แล้วนะครับก็ก็คงจะมีการหารือกับกระทรวง
พลังงานต่อไปนะครับตามขั้นตอนของการจัดตั้งรัฐ
ความเป็นไปได้เรื่องของการลดราคาพลังงานหลังจากที่รัฐบาลใหม่เข้ามามันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนอะคะ อันนี้ก็ก็คงต้องไปคุยกัน

เดี๋ยวรอจับตาดูราคาพลังงาน
หลังจากที่มีคอรมอใหม่เรียบร้อยค่ะ